ก็คือ การเมืองในในหลักนะคะ
ไม่ใช่การเมืองแบบเด็กรุ่นใหม่นะ
มันมีเรื่องผลประโยชน์แล้วมันมีเรื่องอำนาจ

คือในช่วงเวลา แปดเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
มันก่อให้เกิดเหมือนกับแรงกดดันที่ไปห้ามเขาไว้ ใช่ไหมคะ
แต่ว่าในทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจริงๆถ้าได้ฟังคงจะเข้าใจว่าหมอเคยคุยกับก้าวไกลแล้วว่าหมอพร้อมโหวตให้
ขอเพียงอย่างเดียวให้ถอยหนึ่งหนึ่งสองก็ถามว่าจริงๆหนึ่งหนึ่งสองที่ที่เขาพูดเนี่ยประเด็นที่มันถูกเอาเอาไปใช้เนี่ยมันมันเป็นเป็นคนละส่วน
นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ ทำให้มีความแรงใส่กัน
สองฝ่าย ก็มองมองในแบบนั้นนะคะ แล้วถามว่าแล้วต่อไปจะทำยังไง ไม่ไม่ไม่อาจจะบอกได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ มันมันมีปัจจัยหลายอย่าง
ประมาณเนี้ยเรามองมุมนี้เพราะว่าถ้าเราฟังเราก็เชื่อ

หลายคนก็บอกว่าเหตุการณ์ วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้น เอ่อเล่านิด
ย้อนนิดเดียวก็คือว่า หมอไปเรียนหลักสูตรพระปกเกล้า
มันเลยทำให้เรามีเพื่อนร่วมรุ่นเป็นทั้งสสสนะคะ
แล้วตัวเองก็มาเป็นสวในปัจจุบันก็มีหลากหลาย
แล้วก็จะเป็นทริปที่มีปีละครั้ง แล้วก็จะจัดตอนปิดสภา
ยืนยันว่าจัดตอนปิดสภา แต่ว่ามันจองล่วงหน้าเป็นปี
แล้วก็บังเอิญปีนี้มันเป็นปีที่เลือกตั้ง แล้วก็สภามันเลยเลื่อนการเปิด
เพราะนั้นนั่นเป็นอันแรกก่อนจะได้ให้อยู่ที่ประเด็นค่ะ แต่เรื่องที่ไอร์แลนด์นั้นก็คือต้องบอกว่า
ที่ไอซ์แลนด์ก็คือว่า วันนั้นเราจะไปหาร้านอาหารทานอาหารเอเชีย
ก็เข้าไปที่ร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ระหว่างกำลังรอเลือกค่ะ
ก็จะมีน้องคนหนึ่งวิ่งเข้ามา ถือโทรศัพท์ไลฟ์สดมาแล้วก็ เป็นความโกรธอะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคือเผอิญเจอเรื่องนี้มาเยอะมากสำหรับความเกลียด
โดยที่เราไม่รู้จักกันเนี่ย ก็รู้รู้สึกแค่ว่าเห็นใจเขาจังเลยว่า
โหมันผ่านไปตั้งพักหนึ่งแล้วแล้วก็เอ่อ เรื่องนี้มันอยู่ไกลตัว
ก็เลยไม่พูดอะไรค่ะก็ไม่ทำแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าพอรุ่งขึ้นมันกลายเป็นประเด็นใหญ่เพราะเขาเอาไปลงเองใช่ไหมคะ
ทีนี้พอไปลงเองหมอก็จะลำบากละเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยคือ
จะขุดสู้กัน เห็นไหมคะ แล้วในส่วนเรื่องลาวามอสเนี่ยเผอิญว่ามันมี
คน ทักมาก็ต้องเรียนตรงนี้นะคะว่า เป็นความผิดพลาดของหมอที่ไม่รู้ว่ามีระเบียบ
หรือมีกฎหมาย ถามว่าแล้วเรารู้อะไรอีกก็คือว่ามันจะมีสารคดีในเครื่องบินนะคะ
เชิญชวนให้เที่ยวฟิไอซ์แลนด์เนี่ย ก็จะมีคนนอนอยู่บนลาวามอสก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
แล้วตรงไหนที่มีป้ายห้ามเราไม่เข้าเลยค่ะ แต่ตรงนี้มันมีที่จอดรถแล้วก็มีคนจอด
เราก็เข้าไปนะคะเพราะนั้นเราก็ เรียกได้ว่าถ้าเป็นเรื่องลาวามอสก็ขอ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงในโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดจะไปทำอะไรกับเขา
เพราะว่าตอนแรกมันเป็นเรื่องลับหมายความว่าเป็นเรื่องที่รู้กันแค่สองฝ่าย
แต่เมื่อสื่อเอาไปเปิดเผยมันก็เป็นเรื่องของสังคมแต่ตัวหมอยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะ
คือ ใดๆในชีวิต ทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นก็เพราะเราเคยทที่ประชุมได้ พิจารณารับทราบ รายงานของผู้สอบ
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ตอบโต้แล้วเราก็จะมุ่งหน้าเท่านั้นเองให้
โดยส่วนตัวนะ เรื่องของคนอื่นหมอเชื่อว่ากรรมแต่ละคนเป็นเป็นเรื่องของตัว
แต่ในชีวิตตัวเราเองเนี่ยมันมีหลาย ๆ อย่างที่ไม่เป็นเป็นแบบนั้น
คือไม่สัมภาษณ์เพราะไม่ต้องการให้มันเปิดประเด็นกว้างออกไป
แต่กลายเป็นว่ามีผู้คนมากมายที่ออกมาให้กำลังใจแล้วช่วยกันปกป้อง
แล้วมันเป็นผลงานที่มันน่าจะลืมไปแล้วเพราะว่ามันผ่านมานาน

ว่า พลังของคนรุ่นใหม่เนี่ยดีค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาเขาต้องเรียนรู้ว่าสังคมตอนนี้
มันมันอาจจะถูกถูกทำให้เชื่ออะไรได้ง่าย

บอกตรงๆไปว่า
คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าจะช่วยกันป้องกันเนี่ยเราต้องมองไม่ใ
ไม่ใช่เพื่อป้องกันหมอนะเพราะหมอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กระทบ
ก็คือเรื่องที่เป็นหลักเลยก็คือการที่ก้าวร้าว
แล้วก็สุดท้ายมันจะลามปามทำให้เขาอาจจะโดนอะไรเนี่ย
แต่ว่าสื่อเนี่ยจะต้องช่วยให้อยู่ในเส้นมันนะคะ
ส่วนเรื่องที่สองก็ไม่ฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่
แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยค่ะ มันเป็นภาพสะท้อนว่า
การเมืองอะนะเราเสพมันมากไปมันก็
ทบกับทุกอย่างแต่ว่าสำหรับตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและเข้า
คุณหมอคะในเหตุเนี่ยเราได้มีการชี้แจงหรือทำความเข้าใจกับทางเจ้าตัวเองหรือว่าทาง ฝ่ายที่เกี่ยวข้องยังไงบ้าง อ๋อ ใน
ในชีวิตหมอเนี่ย ไม่เคยสามารถทำให้คนเกลียด สามารถพูดแล้วเปลี่ยนใจได้
แต่สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือ ไม่รับมันเข้ามาให้เราทุกข์แล้วก็เดินจากไปเฉยๆ
ในส่วนตัวตอนนั้นนาทีนั้นคุณหมอตกใจหรือว่ารู้สึกยังไง บ้างไม่ แล้วค่ะ คือ ตอนนี้

ผ่านแบบเนี้ยมาเยอะเรา

มันก็ไม่เข้ามาทำร้ายเรา แล้วก็คำสอนของพระให้เราจำเอาไว้เสม
พัสดุถ้าส่งแล้วไม่มีคนรับมันจะกลับไปสู่คน
ส่งค่ะ อันนี้ก็ถือว่าจบใช่ไหมครับกับกรณีคู่กรณี สำหรับตัวเองนะคะ อย่างที่บอกว่าไม่คิดฟ้อง
แล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วก็เดินหน้าต่อ แล้วก็ทำความเข้าใจมากขึ้น
แน่นอนส่วนที่สวอาจจะต้องระมัดระวังก็คือว่า เขาเขาไม่ไม่แยกเรื่อง
พวกนี้แล้วเขาก็คิดว่าจะเป็นตัวอย่างก็ต้องต้องระวัง
อันนี้ก็เป็นแล้วแต่ คนอื่นค่ะ